หมอปลาช่วงนี้งานชุกเหมือนกันนะคะ

เจ้าของลงทุเรียนที่จันทบุรีบอกหมอปลามาช่วยหน่อย

คนงานเหมือนโดนทำคุณสัย
เหมือนโดนผีสิงหวาดภาวะอยู่ไม่ได้เลย

ถูกแล้วเอา เอา ผู้ชายดีกว่าผู้ชายดีกว่าเอา
คนไหนคะเนี่ยที่ผีเข้าอ๋อคนนี้

ที่มือเกร็งตัวแข็งเนี่ยต้องมีคนประคองมาเนี่ย
มือก็สั่นเนี่ยค่ะ

แต่เป็นคนงานของของเจ้าของร้านทุเรียน

ใช่ค่ะเป็นคนงานเจ้าของลงทุเรียนนะคะ

ใช่นี่พาไปที่ห้องพักหมายเลขยี่สิบค่ะ

มีของบางอย่างอยู่ใต้ที่นอน

เจ้าของลงบอกว่าก็ก่อนหน้านี้มีคนงานพักอาศัยอยู่ในห้องพักนี้

คนงานคนอื่นอยู่กันแทบไม่ได้เลยให้ย้ายออก

ร่างทรงบอกเอาข้าวของในห้องไปเผาให้หมด

เลยบอกต้องหมอปลาแล้วล่ะนาทีนี้อะ วันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะ
จับมือกับพี่ติ คุณติกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราไปที่ลงทุเรียนแห่งนี้เลยค่ะ
อ่า ไปที่ห้องพักหมายเลขยี่สิบ เปิดเข้าไปปุ๊บโอ้โห
เป็นยังไง ทุกคนที่พังงะกันหมดเลยอะ พี่ติไปเจออะไรบางอย่าง
อะไรฮะ นี่พี่ติใจกล้ามากหยิบขึ้นมา ให้ทาย อะไร
มีใครกินข้าวอยู่ตอนนี้ไหมคะ สามทุ่มสิบสามนาที อะไรอะ
ผ้าอนามัยใช้แล้วค่ะ ถูกห่อด้วยกระดาษ ทุกคนตกใจมาก
หมอปลาเลยบอก นี่แหละ คือไสยศาสตร์ที่คนงานคนก่อนทำเอาไว้
หรือเขาแค่ลืมไปทิ้งหรือเปล่า คือนี่หมอปลาไปไล่ถามเลยนะที่มาที่ไปของผ้าอนามัยอันเนี้ย
ก็เจอคนงานห้องฝั่งตรงข้ามห้องยี่สิบเล่าบอกว่า
เขาเป็นคนเอาผ้าอนามัยมาทิ้งเอาไว้ที่ห้องเองเพราะตอนร่างทรงคนเก่าทำพิธีเนี่ย
ไปเจอรูขนาดเล็กแล้วผนังห้องด้านในมันมีเส้นผมอ่า
ร่างทรงบอกนี่เลยนี่เลยสัมภเวษีมันอยู่ตรงนี้ แล้วยังไงโอ้โห
สัมภเวษี ไฟจะช็อตอะไรอยู่ตรงสวิตช์ไฟเลยน่ะ มันอยู่รูแค่นี้เหรอ
มันอยู่ได้เหรอ อุ้ยลงเขาตั้งใหญ่ตั้งโตมาอยู่รูแค่เนี้ย
อัดไหมเนี่ยร่างทรงบอกอยู่ในรูนี่แหละ
สัมภเวษีอยู่ในนี้อยู่ในนี้ มีเส้นผมด้วย อุ้ยตายแล้ว
มันต้องแก้มันต้องแก้เอาแก้ไงอะ ต้องเอาผ้าอนามัยของผู้หญิงบริสุทธิ์ที่มีประจำเดือนมาห่อเอาไว้
ห่อทำไม เอาไปทิ้ง อนามัยไม่เอาเลยนะเนี่ย แล้วรู รูนิดเดียว
ผ้าอนามัยตั้งเบลอเขาบอกป้องกันไม่ให้ศัยศาสตร์ออกมาเล่นงานคนอื่น
หมอปลาก็เลยไปที่ห้องหมายเลขหกเขาบอกเป็นห้องที่มีปัญหากับห้องหมายเลขยี่สิบค่ะ
อืมคนที่อาศัยอยู่ที่ห้องเบอร์หกบอกว่าเพิ่งมาทำงานได้หนึ่งปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกทั้งนั้นแหละส่วนคนที่อยู่ห้องเบอร์ยี่สิบเนี่ย
เคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกันแค่ครั้งเดียวเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน
แล้วลักษณะคือคนที่เคยอยู่ห้องยี่สิบอะเหมือนปรีเข้ามาจะทำร้าย
แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรรุนแรง แล้วอยู่อยู่ก็มาถูกผีสิงเนี่ย
ก็งงเหมือนกัน เอ้าคนงานอีกคนนึงที่เคยอยู่ห้องหมาย
เลขหกก็บอกว่าเคยนอนห้องนี้นะ แล้ว เหมือนรู้สึกว่าถูกผู้ชายร่างใหญ่
บีบคอจนหายใจไม่ออกอะค่ะ เป็นแบบนี้หลายครั้งมากเลย
สุดท้ายอยู่ไม่ไหวอะเลยต้องย้ายออกแล้วก็เป็นอีกคนนึงมาอยู่แทน
คนที่มีอาการมือสั่นตัวแข็งนั่นแหละมาอยู่แทน
แล้วก็เลยเป็นอาการแบบนี้เลยหมอปลาก็เลยให้ผู้หญิงคนที่ผีเข้าเนี่ยนะคะ
มานั่งเหยียดขาที่พื้นเอามือสัมผัสตัว
เพื่อสื่อดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรสิงร่งสิงร่างอยู่ไหม
เขาบอกเขาไม่รู้สึกอะไรเลยอะ เลยให้อีกคนนึง
คนที่ว่าเคยนอนห้องเบอร์หกมาก่อนมานั่งเหยียดขาแทนทำแบบเดียวกัน
เอ้า คนนี้รู้สึก มันชาชามันชาแล้วมันก็เย็นที่ปลายเท้าหมอปลา
หมอปลาบอกนี่ไงสัมภเวสีมาแล้ว
รู้สึกไง ข้างซ้ายนะ มันชาค่ะ ใช่ค่ะ
หายหรือยัง หายแล้ว
อ้าว คนคนที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยที่ว่ามาตอนแรกเลย
แข็งแข็งมือสั่นสั่นใช่ไหม ใช่ คือคนเสื้อขาวยืนอยู่
ซึ่งวันนี้เธอไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเธอบอกว่าจริง
มันดอนก็ไม่เคยไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงอะ
แต่คนนี้คนนี้เคยอยู่ห้องเบอร์หกมาก่อนบอกไม่เคยเจออะไรเลย

หมอปลาบอกผอมสัมภเวษีสิงอยู่ในร่าง
หมอปลาก็เลยทำพิธีถอนของให้

เอาผ้าอนามัยเปื้อนเลือดอันนั้นนะคะ
เอาไปหลังลงทุเรียนที่มีต้นตะเคียนทองอยู่
ให้ทุกคนจุดทูปไหว้และสั่งห้ามคนงาน
หันหลังไปดูตอนเผาผ้าอนามัย
แล้วจะอยู่ได้กี่วันไหม อันนี้ไม่มีใช่ไหม นั่นน่ะสิ ไม่ไม่มี
มีบอกว่าจะตายไหมอันนั้นส่วนใหญ่จะเกิดกับคนป่วยกับคนแก่ อันนี้ผีเข้า อ๋อนี่หันหลังมานะห้ามหันกลับมานะ อันนี้ผีเข้า ห้ามหันมาดู
เผาผ้าทำไมเด็ดขาด หันหลังนะ ติก็หันกับเขาด้วยใช่ไหม อ่าติก็หันหลังอยู่นี่
หมอปลาบอกโชคดีนะเนี่ยที่เจอผ้าอนามัย

จะทำให้สิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้น

เธอบอกเธอรับรู้แล้วเธอก็สัมผัสได้
เพราะเธอเคยเจอสิ่งเล่นลับทำให้จิตสัมผัสเปิด
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่ว่าเคยอยู่ห้องยี่สิบแล้วเล่นคุณสัยอะ
คือเขาบอกคนงานเคยเห็นผู้ชายคนนั้นที่ออกไปแล้ว

แล้วก็กินของเส้นไหว้จนเกิดปัญหาขึ้น
ตัวเขาเคยก่อนเคยถูกผีอำซึ่งจิตมันเปิดไว้แล้ว
และประเด็นเนี่ย ก็ดันเป็นคนนี้อีกไปค้นตัวเขา
และเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องวนรอบตัวน้อง
เพราะเราได้ถามพนักงานบางคนเขาบอกว่า
เขาเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไปสวดสวย

ภาษาสวยและมีการกินของเส้นไหว้

ผมก็จะก้มหัวรอดวางขานะไอ้ตอนที่ผมใส่ลงไปอะ
ผมไม่ได้หันหน้าเข้านะครับผมก้มรอดวางขาได้ว่า
เขาว่าพอก้มหัวรอดหว่างขาแล้วเราจะเห็นผี
แต่เราใช้ในการ ถอนคำสาปถอนการแก้สิ่งอัปมงคล

ลงนี้ ไม่มีสัมภเวษีไม่มีวิญญาณอะไรแล้วล่ะ

หมอปลาเขาทำพิธีจริงหรือว่าทำเพื่อความสบายใจ

เขาก็คงมีวิชาที่ร่ำเรียนมาใช่ไหม
อันนี้ก็อยู่กับความเชื่อใช่ไหม
แต่จริงถ้าเจอผ้านามัยแบบนี้ที่ใช้แล้ว
แนะนำให้เอาไปทิ้งนะคะมันไม่ถูกสุขลักษณะอนามัยใดเลย

แต่อันนั้นคนที่เขาไปทำไงใช่ไหมคนที่เขาไปทำอะใช่ไหม

บอกลงทุเรียนนี้ปอดสัมภเวษีแล้วจ้า
แล้วติกลับมาก็ทุลงทุเรียนก็ไม่ซื้อมาฝากเลย